คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้นะเรื่องดวงเรื่องของโชคลาภเนอะ
เวลามีคนมาทักน่ะแหมบางคนก็ต้องคิดคิดมากอะนะ
คือคนยิ่งมีทุกข์ ใครมาทักว่ามีทุกข์เนี่ยยิ่งทำไมชื่อทำไมรู้
นี่หน้าค้ำนะเดี๋ยวต้องมาสะดอกเคาะแก้กรรมกันหน่อยอะไรแบบนี้

คนเขาก็เชื่อเรื่องแบบนี้กันผู้หญิงคนนี้เขาก็เชื่อ
มีคนไปทักว่าเฮ้ยคุณกำลังมีเคราะห์คุณต้องมาแก้กรรมกับผมนะ
แต่วิธีการคือต้องไปเปิดห้องที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วเข้าไปทำพิธีกรรมด้วยกัน
สุดท้ายโดนบังคับให้เสพยาโดนกระทำชำราวคุณผู้ชมหนีออกมาเบอร์ไปหมดเลย
เพราะว่าเธอเสพยาไปด้วยนะตำรวจตามไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
อ้างว่าเป็นร่างทรงเป็นหมอดูไปถึงบ้านไม่ยอมเปิด
ต้องพังเข้าไปครับไปดูภาพเลยฮะ
จังหวะที่ตำรวจใช้จอบพยายามพังแม่กุญแจ
ไปไฟแลบเลยนะแล้วก็ไปจับกลุ่มตัว

ยิ่งยงอายุสี่สิบสามปีซึ่งอ้างว่าเป็นร่างทรงเนี่ยฮะ
อันนี้หมู่บ้านคู่ขวัญตะบนหนองซ้ำซากอำเภอบ้านบึงที่ชนบุรี
แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยภรรยาออกมารับหน้าแทนนะฮะ
ไม่ยอมให้เข้าไปหาตัวสามีได้แต่ว่าสุดท้ายก็โดนจับเอาไว้ได้แบบนี้นะฮะ
ตอนแรกเนี่ยตำรวจพยายามจะคุยก่อนเปิดประตูหน่อยนะฮะ
แต่เจ้าของบ้านก็ไม่เปิดภรรยาก็ออกมารับหน้าแทนอย่างนั้น
อย่างนี้ไม่เปิดค่ะจะเปิดต้องมีหมายค้น
ตำรวจเอาไม่เปิดใช่ไหมล่ะก็ต้องพังเข้าไปสิก็อย่างที่เห็นแหละครับ
สุดท้ายโดนจับได้ทั้งคู่เอาไปสอบส่วนที่โรงพัก
ไปตรวจหาสารเสพติดปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกายทั้งคู่ครับ
ทั้งตัวนายปิยวัตรแล้วก็ภรรยานะการจับกลุ่มในครั้งนี้
มันสืบเนื่องมาจากว่าตัวผู้ชายคนนี้เขาอ้างว่าเขาเป็นร่างทรงนะฮะ
เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปโพสต์ในเฟซบุ๊คประกาศ
ตามหาตัวน้องสาวหายไปพร้อมกับรถเก๋งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วเขาจับสัญญาณโทรศัพท์มือถือว่าไปอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองซ้ำซาก
แล้วก็สามารถตามหาน้องสาวจนเจอว่าถูกล่อลวงไปอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง
ตอนไปช่วยน้องเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยสภาพน้องคือเบลอแล้วพูดจาไม่รู้เรื่อง
ก็เลยพากันไปแจ้งความก่อนที่สพบ้านบึงพร้อมกับให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยว่า
ผู้ชายคนนี้ปียวัตรเนี่ยอ้างว่านะฮะว่าเขาเป็นร่างทรง
ตอนแรกปียวัตรทักมาหาตัวพี่สาวของผู้เสียหายก่อน
แต่พี่สาวเขาก็ปฏิเสธไปไม่ได้อยากจะไปทำพิธีกงพิธีกรรมอะไร
แต่ร่างทรงก็ยังโทรไปหาน้องสาวเขาผมก็ไม่ทราบว่าที่มาที่ไปคือเขามีเบอร์ได้ยังไงนะฮะ
อาจจะเคยมีการพูดคุยทักทายหรือว่ามีการแบบไปดูดงดูดวงกันมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ทีนี้โทรไปหาน้องสาวนะฮะให้ขับรถไปทำธุระ
มารู้ว่าน้องสาวหายตัวไปพร้อมกับร่างทรงคนนั้น
นะก็โพสต์ตามหาแล้วก็มารู้ว่าเนี่ยถูกล่อลวงเข้าโรงแรมบังคับให้เสพยาแล้วก็ทำอนาจารด้วยนะครับ
โดยปียวัตรเนี่ยร่างทรงเนี่ยเขาก็อ้างว่าเขาเป็นร่างทรงทำพิธงพิธีต่างพูดหวานล้อมให้หลงเชื่อว่า
โอ้คุณกำลังมีเคราะห์คุณต้องแก้กรรมนะ